คุณผู้ชมค่ะจากนักร้องผู้ชาย

ลูกทุ่งสาวพี่จอมขวัญกรยากันหน่อย

เนี่ยเป็นลูกทุ่งสาวสายเพลงช้าซึ้งมาตลอดเลยนะ
พี่จอมขวัญกรยาแต่ครั้งนี้พี่แกดูเปลี่ยนไปนะ
เปรี้ยวจี๊ดใจไปเลยค่ะแล้วก็ผลงานเพลงของพี่สนุกสนานมีสีสันมากขึ้น
ขอกระชากวัยจัดเต็มในซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด
ก็พี่เจ้าชู้อะเพลงโต้กลับเพลงเมียพี่มีชู้ของพ่อชายเมืองสิงเขา
บอกเลยว่าสนุกมากค่ะแล้วจะว่าไปนะคุณสวยเปรี้ยวมาขนาดนี้นะคะ
คุณน้องทอปัดผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเจอตัวทั้งที
เจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมาเอาจริงก็ดูแลตัวเองตามภาษาผู้หญิง
ไม่ได้ไปขึ้นเขียงศัยกรรมทำสวยอะไรนะ
แต่ว่าอะไรรู้ไหมคือใจลึกก็อยากทำแหละเนาะ

ถ้าขึ้นเขียงเนี่ยมันเรื่องใหญ่ไป
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าจะทำจะขอเปิดตำราก่อน
หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนค่ะ

อุ้ยคลายไหมคลายไหม

ปล่อยไปได้สักไม่นานมานี้เองนะคะ

มันจะมีเหมือนช่วงแรปหน่อย

ถึงได้โกหกปิ้นป้อนทำตัวกะล่อนไปวันค่ะ
มีคนมาสบายว่าพี่สแปรสเปคเซ็กซี่
แต่หนูอยากได้ข่าวตีหน้าตาเกาหลีไว้เกาหลัง

ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะก็สำหรับจอมขวัญกรยากับเพลงก็พี่เจ้าชู้
เมื่อก่อนทำจมูกมาอะไรอย่างนี้นะคะ
พอมาแก้รอบสองก็พ่อเจ้าแม่เจ้าก็เลยหลังนั้นกลัวมาตลอดเลย
วัยเราเริ่มเยอะมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเออก็ดูให้แน่ใจ
ตอนนี้ศึกษาไปก่อนตราบใดที่เรายังร้องเพลง
หรือว่ายังอยู่กับแฟนเพลงก็ต้องดูดีด้วยนะคะ
พี่แจ๊คเมียพี่เขามีชู้เพราะอะไร?

เจ้าชู้

เมาแหม หลงไม่ไหวไงเสียงนะที่หลง